ข่าวนี้เป็นข่าวการทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดครับ
ด้านนอกญาติโยมก็ทำบุญทอดกระถิ่นกันใช่ไหมครับ
ส่วนด้านในมองดีท่านเจ้าวาดทำอะไรอยู่ครับ
เพจดังนะครับเผยแพร่คลิปนี้ระบุว่าใส่สบงแล้วทรงยำเนื้อ
เจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในสุโขทัย
ผู้สื่อข่าวไปที่วัดฤทธิสิริ
ราชเจริญธรรมนะครับตะบนบ้านสวนอำเภอเมือง
จังหวัดสุโขทัยครับไปพบกับพระครูสมุสำรวย
หรือว่าพระครูแมวชาวบ้านเรียกกันแบบนี้นะครับ
ท่านเจ้าอาวาสท่านก็ยอมรับว่าเป็นพระที่สูบกัญชา
ในคลิปจริงนั่นแหละแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมนะฮะขณะเข้าไปในกุฏิของพระลูกวัด
เห็นมีกัญชาอยู่ประกอบกับท่านเป็นเบาหวาน
น้ำตาลท่านขึ้นพอดีพอรู้ว่ากัญชา
มีสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือดได้ท่านก็ขอลองสูบเพื่อเป็นยา
ส่วนคนถ่ายคลิปก็คือพระลูกวัดเจ้าของกุฏินั่นแหละ

พระครูแมวท่านก็เล่าบอกว่าคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแล้วโยม
แล้วก็ถูกเจ้าคณะอำเภอตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว
เรื่องนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุโขทัยก็มาสอบถามข้อที่จริง
และให้อำนาจคณะสงฆ์ดำเนินการเนื่องจากเห็นว่า
กัญชารักษาโรคไม่ผิดกฎหมาย
เจ้าคณะอำเภอจึงได้ภาคทันและทำทันบนเอาไว้

กระทั่งกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังจากคลิปนี้ไปปรากฏในเพจดัง
ส่วนกรณีที่มีผู้กล่าวหาว่า
ท่านเจ้าอาวาสนำเงินที่ได้จากการทำบุญของญาติโยม
นำไปสร้างบ้านให้กับลูกสาวนั้นไม่เป็นความจริงครับ
เพราะว่าเจ้าอาวาสได้ตัดขาดจากลูกสาวและครอบครัวไปแล้ว
รวมถึงเรื่องที่พาพี่สาวซึ่งอายุมากแล้ว
ไม่มีครอบครัวมาอาศัยอยู่ในวัดให้ช่วยงานวัด
เรื่องนี้วัดและคณะกรรมการวัดรับรู้แล้วก็ไม่มีใครคัดค้าน
เห็นว่าเป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณ
ซึ่งคณะสงฆ์ได้สอบสวนและลงบันทึกปากคำไว้เรียบร้อยแล้วครับ